คอเพลงลูกทุ่งกันบ้างนะคะสำหรับพี่ลูกนกสุภาพรหรือเจ้าของเพลงฮิตคุณลำไยนั่นเองค่ะ ค่ะ
ฮิตกันทั่วบ้านทั่วเมืองเมื่อ สิบเจ็ด ปีที่แล้วนะคะคุณผู้ชมหลายๆคนคิดถึงว่าเออเมื่อไหร่จะมีเพลงมาให้เราได้ติดตามกันอีกครั้งหนึ่ง
บอกเลยว่างานนี้แฟนคลับเตรียมเฮกันได้เลยนะคะ
เพราะเจ้าตัวบอกกับบันเทิงไทยรัฐทีวีว่า
เร็วนี้ได้ฟังอย่างแน่นอนค่ะ
หายไปไหนไม่ได้ไม่ได้ทำเพลงหนึ่ง
คือด้วยความที่เรามาหันมาเป็นความเป็นแม่

เคยกลับไปทำเพลงพอกลับไปทำเพลงแล้วก็ไม่โอเคสักเท่าไหร่
พูดง่ายว่าคนที่มาทำเพลงให้เราก็ไม่โอเค
ไอ้นู่นไอ้นี่ก็ให้เราทำเองทุกอย่างเลย
เราก็เลยมีความรู้สึกว่าเออไม่งั้นหนูทำเองก็ได้
ค่าใช้จ่ายค่าน้ำมันรถค่าเสื้อพงเสื้อผ้า

อยากกลับแล้วก็ตอนนี้แต่ก็มีงานคอนเสิร์ตอยู่
แต่ว่าตอนนี้หาเพลงหาเพลงอยู่ว่ามันจะเป็นแนวไหน

เราหายไปแล้วเรากลับมาให้มันมีคุณภาพ
คนฟังแล้วเออไม่ด่าเราว่าอุ้ยทำได้แค่นี้เหรออะไรอย่างเงี้ย โอ้ย
ฟังอย่างนี้แล้วก็ยิ่งอยากฟังนะว่าซิงเกิ้ลใหม่
จะถูกอกถูกใจบรรดาคอเพลงที่รอคอยกันหรือเปล่านะคะ
คุณผู้ชมสามารถติดตามคำสัมภาษณ์ของพี่ลูกนกสุภาพรได้เต็มอีกครั้ง
พร้อมกับเคลียร์เรื่องของการโดนคุณสัยจนงานหดเงินหาย
จริงหรือเปล่าติดตามได้ในบันเทิงไทยรัฐช่วงสบายดีหรือเปล่า
วันนี้นะคะเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีทางช่องไทยรัฐทีวี สามสิบสอง ของเรานี่แหละค่ะ
หายไปนานเลยนะซิงเกิ้ลล่าสุดเนี่ย
คุณลำไยสิบเจ็ดปีผ่านไปพี่ลุงนบบอกว่าเดี๋ยวมีซิงเกิ้ลใหม่มาให้ติดตามแน่นอน
แต่ว่าขอเอาแบบงานคุณภาพเท่านั้นที่จะปล่อยออกให้คุณผู้ชมได้ฟังกัน